ช่วงต้นเดือนแบบนี้ไปกดตังค์ซะหน่อยละกัน
อ้าวสิ่งที่ออกมามีแค่สลิปตังค์สี่ร้อยที่ฉันกดมันไม่ออก

สภาพตู้เห็นไหมคะ
แต่ท้ายที่สุดนี่กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมดเลย

แล้วดูสิสภาพมันพังแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตำรวจไปเชิญตัวคนก่อเหตุมาได้
คนที่ทุบเนี่ยชื่อว่านายวีระอินทสุวรรณ
ก็เอาตัวมาเลยคนนี้แหละค่ะมาที่สพเมืองอุทัยธานี
ก็เปิดกล้องวงจรปิดไงแล้วก็เห็นภาพเขา
ทีนี้นะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ย
โมโหแค่ทุบไปเบาเท่านั้นเอง
เพราะว่าตู้ตรงนี้มันมีร่องรอยการทุบไปรอบนึงแล้ว
รอยที่มันแตกอยู่มันก็เลยแตกเพิ่ม
แล้วจริงจะไปธนาคารแสดงความรับผิดชอบแล้วนะ
จะจ่ายตังค์ให้แล้วนะแต่ตำรวจเรียกมาสอบสวนซะก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังค่ะ
คือตัวนายวีระเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ไม่ได้ตั้งใจเลยสักนิดนึงดูค่ะ
วิดีโอจริงนะคะก็จะเห็นว่าไม่ตั้งใจเลย

แต่เขาโมโหใช่ไหมกดตังค์ไม่ออก กดตังค์ไม่ออก
แนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรติดต่อธนาคาร
เพราะว่าเราถ้าชดใช้ให้ธนาคารอีก